นอกจากที่จะมีผลงานใหม่แล้วนะก็มีดราม่านิดเหมือนกันนะคะ
มันเป็นเรื่องที่แบบไม่น่าจะดราม่าแต่ก็ด้านดราม่าขึ้นมานะคะ
ต่อว่าหนุ่มซันนี่นะว่าใช้คำแบบนี้ไม่เหมาะสมเลย
สาววีค่ะเจ้าของรูปต้องออกมาเบรกดราม่านะคะ
ก็เลยเพิ่งมีโอกาสเจอซันนี่พูดถึงเรื่องนี้หน่อยแล้วกัน

มีคนคนเดียวพูดเองนะดราม่าเลยเหรอ?
หนึ่งคนเท่านั้นเอง

เหมือนเหมือนคนนี้ไม่พอใจคำพูดผม

จริงอย่ามีใครมีปัญหากันเลยครับ
เข้ามาหลายคนเข้ามาปกป้องมาว่าเขาอย่างนี้อย่าเลย

คนเดียวเท่านั้นเอง

หรือเรื่องอะไรมันขึ้นอยู่กับจิตใจคนนะครับ
คือถ้าเราคิดร้ายกับใครมันก็จะพิมพ์ร้าย

ผมรู้สึกว่าผมมีการละเทศะมีมารยาท
แล้วก็มีวิสัยทัศน์มีศิลธรรมที่ดี
ผมเจตนาดีเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นว่าผมจะต้องรู้สึกอะไร ที่แซวกันได้เพราะเขาก็สนิทกันพอสมควรนะอยู่ในแก๊งกวนเดียวกัน